มีอยู่สามจังหวัดนะฮะสามพื้นที่
ดูคดีที่พรุ่งนี้จะมีการแถลงของพบตรอีกนะครับ

พบตรบอกว่าจะแถลงเพิ่มบ่ายโมงนะฮะเดี๋ยวเรา
มีรายการพิเศษให้เลยนะครับให้ชมกันเต็มเลยว่าจะแถลงเพิ่มว่าอย่างไร
แต่วันนี้เนี่ยมีพยานสำคัญในฝั่งของครูปรีชาสองคนนะครับ
หลังจากมีกระแสข่าวว่าตำรวจจะออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่ม
ครูปีชากับเจ๊บ้าบินคนขายสลากให้ครูปรีชาเนี่ยโดนไปแล้วนะครับ
วันนี้เจ๊พัดกับเจ๊เกียวมาจากกาญจนบุรีเข้ามาที่กอง
รามที่กรุงเทพเลย ขอมาให้ข้อมูลกับตำรวจเองเลยนี่นะ ฮะ มากันสองคนเนี่ยเจ๊เกียว ก็กระเป๋า สีชมพู นี่นะครับ สะพายมาใบหน้ายิ้มแย้มเหมือนเดิม ค่ะ อ้าว ทำไมมาถึงเราจะกลับเลย
ส่วนนี้คือเจ๊พัดนะครับ ใช่ หน้านิ่งหน่อยนะคะวันนี้เจ๊พัด
เจ๊พัดเนี่ยหรือว่านางสาวพัชริดาพรมตานะครับ
กับเจ๊เกียวนางปัญชยาสุขภูล
ทั้งสองเป็นพยานในฝั่งของครูปรีชาไคร่ครวนนะฮะ
ที่ยืนยันมาตลอดว่าครูปรีชาคือคนที่ซื้อลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งชุดห้าใบนะครับ
หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน
แล้วก็ถูกหวยไปสามสิบล้านบาท
เจ๊พัดคือแม่ค้าสลากที่เจ๊บ้าบินได้สลากมาจากเจ๊พัด
เพราะบอกว่าครูปรีชาเนี่ยมาบอกว่าให้หาให้หน่อย
ก็เห็นว่าเจ๊พัดมีก็ขายต่อกันมาก่อนไปขายต่อให้ครูปรีชา
ส่วนเจ๊เกียวก็บอกว่าเห็นเห็นการซื้อการขายอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้ทั้งสองมานักข่าวก็พยายามถามนะคุณอริยา
ว่าเออตกลงยังไงโดนหมายเรียกหรือว่าโดนอะไรยังไง
แต่เจ๊เกียวยืนยัน ว่าไม่ได้มาตามหมาย เรียกไม่มี หมายเรียกอะไรทั้งสิ้น อ้าว เรามาถึง เราจะกลับแล้ว
มากันเองมากับเจ๊พัดสองคนมาขอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่กองปราบรามเพิ่มเติมนะครับ
โดยยืนยันว่า ยังเป็นพยานฝั่งครูปรีชาไม่คิดกลับคำให้การนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เจอกับเจ๊บ้าบินเลยหลังจากได้ประกันตัวในชั้นศาล
ยังไม่ได้เจอครูปรีชานะครับส่วนเจ๊บ้าบินเนี่ยก็ได้พบหนึ่งครั้งนะฮะ
เจ๊เกียวบอกเพราะว่าเจ๊บ้าบินก็มาขายลอตเตอรี่ตามปกตินะครับไม่ได้มีอาการเครียดหรือว่ากังวลอะไร
ส่วนครูปรีชายังไม่ได้เจอนะครับส่วนวันที่สิบสี่มีนาคมที่จะถึงนี้ที่ครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ต้องมารายงานตัวต่อสารที่ถูกออกหมายจับเอาไว้คงไม่ได้มาให้กำลังใจเพราะว่าต้องมาที่กรุงเทพนะครับ
แต่ว่าตนต้องขายสลากอยู่ที่กาญจนบุรีก็อยู่ขายสลากดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้กำลังขายดี
เดี๋ยวสิบห้าก็จะหวยออกด้วยนะครับ ส่วนเจ๊พัดก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับสื่อมวลชนเนี่ยฮะก็เข้าไปสักพักหนึ่งก็กลับออกมานะครับ ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่นักข่าวเขาก็เจอนะครับ หลังจากที่ไปกองปราบในตอนเช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทั้งเจ๊พัดและเจ๊บ้าบินนะฮะ ก็ไปต่อเลยครับไปที่ศาลอาญารัชดานะครับ
ไปศาลอาญารัชดาก็เพื่อที่จะไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานะครับกรณีที่พันพลตำรวจโทจิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในทำนองที่ว่า ในวันที่เก้ามีนาคมนี้
กองบังคับการกองปราบรามจะไปยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อขอออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
อีกสองคนในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน

ไปขอความเป็นธรรมกับศาลนะฮะ
โดยมีเนื้อหาใจความในหนังสือระบุว่า
ทั้งสองยืนยันว่าได้ให้การกับพนักงานสอบสวน
สพเมืองกาญจนบุรีไปตามข้อเท็จจริง
ขณะที่ยังให้ความร่วมมือในการสอบสวนเป็นอย่างดี
ไม่มีพฤติการหลบหนีและมีอาชีพค้าขายเป็นหลักแหล่ง
หากมีการขอหมายจับจริงก็ไม่ต่างกับกรณีการจับ
กลุ่มนายปรีชาไคร่ครวนหรือครูปีชา
ที่ตำรวจใช้กำลังเป็นจำนวนมาก
สร้างความหวาดกลัวให้แก่ประชาชน
ถือว่าเป็นการคุกคามการดำเนินชีวิตของประชาชน
จึงมาร้องขอความเป็นธรรมต่ออธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
ซึ่งพวกตนทั้งสองพร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งสารอย่างเคร่งครัด
ขอให้ศาลมีคำสั่งไปยังพนักงานสอบสวนกองปราบราม
หรือกองบัญชาการสอบสวนกลาง

คือเขากลัวว่าจะออกหมายจับเลยแล้วถูกบุกจับเหมือนวันนั้นนะครับ
ก็มีคนเจอนางสาวฟ้าด้วยนะฮะนางสาวกระหนกพรหมวกสวัยที่เป็นเพื่อนสนิทกับฝั่งของครูปรีชา
แล้วก็ญาติญาตินะครับนี่ฮะมาด้วยที่ศาล
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะมายังไงมาทำอะไร
คุณฟ้าเขาบอกว่าเขาก็มาเป็นเพื่อนพี่สาวของครูปรีชา
ที่เป็นคนพาเจ๊พัดกับเจ๊เกียวมายื่นขอความเป็นธรรมกับศาล
แล้วก็ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องขดงคดี

ก็มายื่นยื่นหนังสือค่ะ

มาเป็นเพื่อนครูเมตตาเฉยๆมาจากสภาทนายความกระทรวงยุติธรรม แล้วเดี๋ยวไปทำ
ครองพยานนี่คุ้มครองใครฮะ
ก็ทาง เจ๊แพทกับเจ๊เกียวพร้อมหน้าศาลค่ะ
เราแค่มาเป็นเพื่อนครูเฉย
ครูเมตตานี่คือมามาทำอะไร พา

ก็คือมาคุ้มครองเจ๊เกียวกับเจ๊
ฟ้านี่ก็เพิ่งออกมาจากหน่วยงานราชการเหมือนกัน
ก็มาเจอแกแล้วก็มาคุยธุระกันเรื่องนี้แหละค่ะ แล้วก็มาติดรถติดสอยห้อยตามมาด้วย
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
เรียบร้อยแล้วรับเรื่องแล้วค่ะเดี๋ยว
ติดตามเดี๋ยวค่อยติดตามต่อทีเดียวเลยเพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่าง
ไปสภาทนายความนี่คือไปใช่ไหม

ยังไม่บอกได้ไหมคะ เดี๋ยวติดตามข่าวค่ะ
แต่ก็โอเคแล้วทางสภาธนายความรับเรื่องแหละค่ะมีมูลค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยคือนางสาวกระหนกพรหรือว่าฟ้าก็บอกว่าไปสภาธนายความมาด้วยวันนี้
ไปยื่นหนังสือร้องเรียนเรื่องมัญญาติของทนายความคนหนึ่ง
สภาธนายความก็รับเรื่องเอาไว้นะฮะเดี๋ยวรอความคืบหน้าต่อ
แต่เธอบอกว่าก็ไม่ขอบอกว่าใครแต่ก็ไม่น่าจะคาดเดายาก
เพราะว่าเธอก็มีกรณีกับทนายความคนหนึ่งในฝั่งของหมวดจรูนอยู่นะฮะ
ที่เป็นคู่กรณีกับครูปรีชานะครับ
ส่วนเรื่องการสอบพยานในคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าความคืบหน้าคดีนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบคำให้การของพยานบุคคลฝั่งครูปรีชา
จึงอยากให้โอกาสพยานในการคิดทบทวนว่าคิดแล้วก็จำอะไรผิดพลาดไปหรือไม่
ให้การเท็จไปโดยไม่ตั้งใจหรือไม่
ส่วนกรณีที่เจ๊เกียวและเจ๊พัดเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจกองปราบเพิ่มเติม
ด้วยตัวเองนั้นมองว่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
และถ้าพยานเห็นข้อมูลที่พนักงานสอบสวนมีว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ก็อาจทำให้คิดทบทวนอะไรต่างได้
เพราะสิ่งที่พยานได้ทำนั้นทำให้เดือดร้อนและเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่แค่เรื่องของการนินทา จึงพยายามทักท้วงแล้วก็ให้โอกาส
แต่ว่าการให้โอกาสนั้นพยานแต่ละคนก็ต้องรู้ว่าคงมีไม่มากนัก
ท่านบอกเลยว่าคือต้องคิดให้ดีนะฮะให้โอกาสในการทบทวนแบบครั้งสุดท้ายแล้ว
เนี่ยแทบจะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เป็นการส่งสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ส่วนจะออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็จะต้องพิจารณาก่อน
ถ้ามีเหตุและพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่ามีการทำความผิดก็สามารถออกหมายเรียกได้
แต่ยืนยันว่าภายในสัปดาห์หน้าคดีนี้ต้องจบทุกกระบวนการ
และจะต้องสรุปสำนวนการสอบสวนให้แล้วเสร็จ
เพื่อส่งฟ้องต่ออายการให้ทันครบกำหนดการฝากขังผู้ต้องหาผลัดที่สอง
ก็คือวันที่สิบสี่มีนาคมนี้
ซึ่งพรุ่งนี้พบตรจะแถลง สิบสามนาฬิกา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีรอไว้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลยนะคะ
ข่าวเที่ยงสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
หลังจากจบข่าวเที่ยงจบกีฬาจบบันเทิงแล้วเที่ยงห้าสิบห้า
จะเข้ารายการพิเศษเกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้านนั่นแหละ
แล้วเราถ่ายทอดสดกันยาวจนจบเลยนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านผู้บังคับการปปก็ยืนยัน
ว่าตอนนี้มีพยานบุคคลเพียงพอ
แต่อย่างไรก็ตามจะต้องรอผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์จากปอทก่อน
แล้วก็รวมถึงพิสูจน์หลักฐานกลางด้วย
หลังจากนั้นก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ส่งกับทางปปชต่อไป
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ก็ได้พูดถึงกรณีการดำเนินคดีเอาผิด
กับตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แหละ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ

รองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ชัชรินกุล
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
สองนายตำรวจมีการกันตัวไว้เป็นพยานนะคะ
แล้วก็พยานเหล่านี้คือผู้ที่รู้แล้วก็เห็นการกระทำความผิดด้วย
แต่การที่จะเอาผิดกับตัวการสำคัญ
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องกันตัวเอาไว้เป็นพยานค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อส่งสำนวนไปยัง
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปชแล้วปปชอาจจะพิจารณา
ซึ่งบางทีพยานอาจจะถูกตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
แต่ในส่วนของปปนั้นกันเอาไว้เป็นพยาน
เพราะเห็นว่าคำให้การมีสาระสำคัญ
ที่มันจะไปเชื่อมโยงกับตัวการสำคัญนั่นเองนะคะ
โดยจะต้องมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่
กองบังคับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอทเพื่อเป็นพยานยืนยันในสำนวนเพิ่มเติมด้วย
ว่าตรวจสอบถึงไหนมีพยานส่วนไหนบ้าง
ซึ่งการที่จะสอบปากคำ
จะทำการสอบปากคำหลังสอบนายตำรวจทั้งสองนายเสร็จแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เอกสารที่ส่งไปตรวจสอบที่ปอท.
ยังไม่ได้นำมามอบให้กับทางปป
แล้วก็ยังต้องรอผลตรวจพิสูจน์คอมพิวเตอร์
การตรวจสอบลายมือเรื่องของการขีดค่า
จากทางกองพิสูจน์หลักฐานกลางด้วย

ทีนี้จากคำให้การของสองนายตำรวจ
ก็ยอมรับนะคะว่าแก้เอกสารสำนวนสอบสวน
ของตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีทั้งแผ่น

แต่คำให้การเดิมอาจจะอยู่ในคอมพิวเตอร์
ทีนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องรอผลการตรวจสอบ

ถึงแม้ว่ามันจะมีการลบไปแล้ว
จะสามารถกู้ไฟล์กลับมาได้หรือไม่
และขณะนี้แม้จะมีเพียงพยานบุคคล
แต่ก็เพียงพอนะคะที่จะแจ้งข้อกล่าวหา

อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี

พรุ่งนี้บ่ายโมง
เดี๋ยวพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
พร้อมด้วยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ดังนั้นก็ต้องติดตามเรื่องนี้ในสองส่วนเลยนะคะ

คือถ้าถูกแจ้งข้อหาก็มารับทราบข้อกล่าวหาไปเลย

ก็เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้นะครับ
ก็เปิดไทยรัฐทีวีแล้วก็รอติดตามนะครับ